คืบหน้าเมื่อวานนี้พี่ก๊อฟเล่าให้ฟังแล้วนะคะ
สำหรับกรณีที่มีผู้หญิงเจ้าของร้านอุปกรณ์การเกษตรคนนึงเนี่ย

แล้วก็เขาเป็นหนี้ธนาคารเนี่ยแปดหมื่นถูกไหมค

แล้วก็ให้คุณครูคนหนึ่งเป็นผู้ค้ำประกันให้หน่อย

อยู่คุณครูคนนี้ก็มาหาที่บ้าน
บอกให้เขาทำสัญญากู้กับคุณครูสองแสน

ครูก็เอามีดไล่ฟันเขาจนบาดเจ็บ

ตำรวจออกหมายเรียกครูรายนี้แล้วค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่บ้านของ

ก็คือนางสุภาพรกลิ่นชะเอมวัยสี่สิบสี่ปี

เธอบอกว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้
คือเธอเนี่ยไปยืมเงินธนาคารมาแสนหนึ่ง
ทีนี้จังหวะกู้ยืมนี้เนี่ยก็ต้องมีผู้ค้ำประกันให้
เธอก็เลยมาตกลงกับคุณครูบุญส่ง

ครูบุญส่งก็ยินดีก็บอกว่าโอเคได้เลย
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวค้ำประกันให้
ที่ผ่านมาเธอก็หาเงินผ่อนธนาคารมาตลอดนะคะ

จนจากหนึ่งแสนยอดเหลือเงินแปดหมื่นบาท
เธอก็มีการพูดคุยสอบถามกันตลอด

ขอไปประนอมหนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนก่อน

ประนอมหนี้ก็คือ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

แล้วอยู่วันเกิดเหตุสิบเจ็ดธันวาคม

จะให้เธอทำสัญญากู้เงินระหว่างเธอกับครูขึ้นมาสองแสนบาท
เธอก็งงว่าเป็นแบบทำทำไมอะ

แล้วจะให้ทำเพิ่มสองแสนกับครูเพื่ออะไร

แล้วพอปฏิเสธปุ๊บครูก็ฟันเลยค่ะ หนูเป็นหนี้ธนาคารแค่สองแสนแค่แปดหมื่นแค่นั้นน่ะให้ให้หนูทำสองแสนสาเหตุเพราะอะไรสองแสนนี่คืออะไรตอบด้วยแล้วเขาบอกว่าเขาก็เลยบอกว่าสอง
ให้ทำจะให้หมอเอ้ยเหมือนจะให้เด็กมาเก็บพี่เป็นรายวัน อืม เออพูดสไตล์อย่างนั้นใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยก็หนูไม่ได้กู้ตังค์พี่จะมาเก็บหนูได้ยังไงหนูต้อง

เป็นเจ้าหนี้นอกระบบไกล

ไม่ได้ให้เขานะแต่จะให้เขาเป็นหนี้สองแสน
โดยที่จะไปเก็บรายวันกับเขาอีกทีหนึ่ง
คืออยู่ก็เป็นหนี้เปล่าขึ้นมาสองแสน

คาดคิดเลยนะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

นายลำพองดวงยี่หวาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี

พ่อโดนเตะค่ะซี่โครงซ้ายหักไปสามซี่

คือเธอบอกว่าช็อกเหมือนกัน
เพราะว่าที่เลือกให้ครูบุญส่ง

ก็รู้จักครูบุญส่งมาพักใหญ่แล้ว

ลึกเนี่ยก็เห็นใจครูบุญส่งเหมือนกันนะ

รายอื่นที่ครูบุญส่งเคยไปค้ำประกันให้เนี่ย

พี่คิดว่าเขาน่าเก็บเก็บ
สะสมคนหลายคนแล้วมาใส่กับพี่
ไม่รู้จะใส่ใครแล้วเพราะตอนเนี้ยคนที่

พี่จะเอาเรื่องไหมพี่เอาเรื่องถึงที่สุด
เพราะทำพี่ถึงขนาดในบ้านพี่

เหมือนจะฆ่าพี่ในบ้าน

ซึ่งทีมข่าวเราก็พยายามติดต่อไปที่ครูบุญส่งนะคะ

เดี๋ยวจะไปให้การกับตำรวจเอง

ตำรวจสพสันคบุรีก็ให้ข้อมูลบอกว่า
บ่ายเมื่อวานนี้เนี่ยก็ออกหมายเรียกครูบุญส่ง

ก็บอกว่าต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อน
ถึงจะสามารถสอบปากคำเพิ่มเติมได้

ก็เลยเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
หรือเปล่าซึ่งตำรวจบอกว่า

ขอสอบปากคำนายบุญส่งครูผู้ก่อเหตุก่อน

มาจากอะไรแต่ว่าก็

ข้อหาเบื้องต้นมีไหมกับการที่เอามีดเข้าไปฟันเนี่ยอืม

เหมือนจะมาฆ่าเขาในบ้านเลย นั่นสิ